คราวนี้จะพาไปดูเจ้าแม่นาคีกันบ้างดีกว่า

ขอร้องเพลงสักกรุบหนึ่ง ขอยึดมั่นในฮัก จะหา จัดมา

บาสโลปเย็นได้แล้วของก๊อตจิรภา

อยจะบอกให้ฟังว่าเพลงนี้มันชื่อเพลงอะไร

พลอยจะร้องพลอยจะร้องอีกรอบหนึ่ง

นี่คือเพลงนี้มันดังมากนะเพราะว่ายอดวิวทะลุล้านกว่าวิวแล้วนะคะ
คือปกติเนี่ยนะเราได้คลิปน้องมาอัปเดตแต่คราวนี้เราได้เจอตัวเป็นเลย
คืออย่างนี้ที่ดิฉันร้องเพลงก็แค่อยากจะบอกว่ากำลังจะเล่าข่าวของน้องก๊อตนะคะ
ซึ่งการไปครั้งนี้เนี่ยนะไม่ได้ไปมือเปล่านะ
แต่ไปพร้อมกับเครื่องสักการะเจ้าแม่นาคีด้วย
คือน้องก๊อตเขากำลังจะสร้างแล้วก็บูรณะสะพานสารเจ้าแม่นาคี
หลานสาวของปู่ศรีสุโธค่ะ
โดยมีความยาวอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าเมตรใหญ่โตมากนะ

ใช่ค่ะสะพานเก่ามันผูกพัง
นี่เขาก็จะสร้างตั้งแต่ริมตลิ่งไปจนถึงหอพระ
ซึ่งสะพานอันเก่าอย่างที่พี่แจ๊คบอกเลยมันซุดเยอะเลยนะคะ
แล้วก็จะสร้างถวายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้า
ก็คือวันเกิดของน้องพอดิบพอดีเลยค่ะ

ถูกต้องค่ะจริงเนี่ยนะที่ตรงนี้เนี่ยก็เริ่มเป็นที่รู้จักแล้ว
คุณก๊อตเขาก็เลยอยากจะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
แล้วก็ลูกหลานสายยานได้เข้ามาสักการะบูชา
แล้วชื่นชมความสวยงามของเกาะแห่งนี้

ตรงกับเพลงที่ดิฉันร้องไม่ถูกเมื่อกี้เลย
สะพานพันปีที่รอคอย
ชื่อเพราะด้วยนะถามว่าทำไมต้องสร้างสะพานล่ะ
คืออย่างนี้ค่ะก๊อตเขาบอกว่าตอนตัวเองเนี่ยนะ
มีความเชื่อว่าท่านพ่อปู่แม่ย่าได้คอยดนบันดาลนะคะ
จนทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถมาสร้างสะพานแห่งนี้ได้สำเร็จ
ที่สำคัญก็คือยังคอยให้โชคให้ลาบกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย
รวมไปถึงแฟนคลับในหลายครั้ง
ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขท้ายออกอะไร
หนุ่มก๊อตเขาก็ถูกรางวัลด้วย
เอาไปฟังเสียงคนดวงดีกันหน่อยค่ะ
ด้วยความรักความศรัทธาที่ผมมี

ผมนี่ศรัทธามาตั้งแต่เด็กครับ
แล้วก็เป็นคนที่มีความสุข
เราก็เชื่อว่าเคยฝันเห็นบ่อยครั้งนะครับ

เชื่อว่านับถือท่านมาอยู่กับผม
แล้วก็ช่วยผมสร้างทำความดีในชาตินี้ครับ
เป็นไงรู้สึกถึงความแปลกของบทสัมภาษณ์ไหม
ตอนที่สัมภาษณ์น้องบอกว่าลมมันแรงมาก
เนี่ยเสียงแบบเข้าไมค์แบบ เธอก็ดูต้นหญ้าสิดูแบบแบบ ปลิวเลย

เนี่ยแล้วเขาไปในครั้งนี้เนี่ยนะไปที่คำชโนธเนี่ย

แต่ว่าไปถวายเสียงให้พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาด้วยนะคะ
พร้อมกันนี้ก็ยังได้อำนวยอวยชัยให้แฟนคลับมีความรักสมหวัง
มีโชคลาภวาสนาเห็งตลอดทั้งปีด้วย
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงเพราะของน้องก๊อตกันหน่อยค่ะ
บ่ว่าชาติใดก็สิฮักน้อง ขอยึด

เป็น เอฟ ซี จำเนื้อเพลงเขาใหม่เพลงเขากำลังดัง ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกด
ติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชม
สดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ